แต่ก่อนจะพาไปดูว่ามันคืออะไร

ปักหมุดกันไปเลยนั่นก็คือจังหวัด
เลย เลยไปหรือเปล่า

เดี๋ยวจะพาไปทานคากิขาหมูนี่แหละ

ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านรวยรวย

เลยมหาวิทยาลัยเทคนิคเลย

เลย มหาวิทยาลัยเทคนิคเลย

เลย เลยไปเท่าไหนนะ

เดี๋ยวจะงงมหาวิทยาลัยเทคนิคเลยแหละใกล้กัน

เอาล่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านแรกนะครับ
นำเมนูคากิตุ๋นฮังเลมาขายกัน
ก็ได้ข่าวว่าเป็นคากิที่หอมอร่อยเจ้มจ้น
ข้นนี่แหละจนละลายในปากเลยทีเดียว
เปิดร้านอาหารมานานกว่าสามปีแล้วร้านนี้นะครับโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากเลยทีเดียวครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ทุกโต๊ะเนี่ยมาปั๊บก็ต้องสั่งปุ๊บเลยนะครับ
เมนูคากิตุ๋นฮังเลเพราะว่าเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านนะครับ
ส่วนวิธีการทำเป็นยังไงเจ้าของร้านไม่หวงสูตรอยากได้จัดไปไปลองฟังกันดูครับ
คากิฮังเลนะคะ ที่เป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ เป็นวิธีการหมักนะคะเครื่องเทศด้วยผงฮังเล
ค่ะ แล้วก็นำไปเคี่ยวค่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เราก็จะนำมามาปรุงรสนะคะด้วยส่วน

แต่ว่าความพิเศษของร้านนี้นะครับ
ความพิเศษของคากิตุ๋นฮังเลเนี่ย

ขาหมูต้องเป็นขาหลังมาเท่านั้นนะ

จะซ้ายหรือจะขวาก็ไม่รู้ล่ะได้หมด
เพราะว่ามีเนื้อแล้วก็เอ็นหมูแน่น

เตาถ่านเท่านั้นโอ้โหมันถึงได้อร่อย

ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงลูกค้ายืนยันครับ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจ
อยากจะไปชิมแล้วก็ไปกันที่ร้านนี้ได้นะครับ
เพราะว่าร้านเขาเปิดขายทุกวัน
ตั้งแต่สิบนาฬิกาไปจนถึงสามทุ่ม

ไปจนถึงช่วงดึกเลยทีเดียว
ร้านนี้ก็น่าสนใจนะอยู่ที่จังหวัดเลย
ไปลองทานดูเนื้อนี่ละลายในปากได้เลยใช่ไหม?
ใช่แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอมเอาไว้แล้วเดี๋ยวละลายเอง
จะดีเหรอคะคุณกลืนเลยมั้งคะ
เคี้ยวหน่อยดีกว่าให้ได้ย่อยนะคะช่วยย่อยนิดนึง
แต่ว่าถ้าใครชอบของมันน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอน